แน่นอนว่าล่าสุดนะคะทางด้านของนั่นนายกรัฐมนตรีเนี่ย
คุณเศรษฐาทวีสินท่านปฏิบัติภารกิจอยู่ที่ประเทศจีน
ซึ่งก็ได้รับทราบข่าวว่ามีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งศพ

แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ในครั้งนี้ว่าแสดงความกังวลใจเป็นอย่างมาก
เพราะว่าประเทศไทยสูญเสียเป็นจำนวนมากนะคะ
ด้วยคุณเศรษฐาค่ะทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
พูดถึงสถานการณ์นะคะในอิสราเอล
ขณะที่ตอนนี้ปฏิบัติภารกิจอยู่ที่กรุงปักกิ่งนะคะ
ก็บอกว่ารายงานที่ได้รับมาคือมีคนไทยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นหนึ่งศพ
ผู้เสียชีวิตรวมแล้ว สามสิบ ศพนะคะ
ส่วนผู้บาดเจ็บตัวประกันเนี่ยถ้าตัวเลขล่าสุด
คุณผู้ชมน่าจะยังมีเท่าเดิมอยู่นะคะ
แล้วก็ท่านนายกยังพูดว่าได้มีการพบปะพูดคุย
กับนายอันโตนิโอโกตอเรสซึ่งเป็นเลขาธิการของ ยู เอ็น

นี่คือยอดตัวเลขนะคะที่อัปเดต
ก็คือเป็นผู้เสียชีวิต สามสิบ ศพ
แล้วก็ตัวผู้บาดเจ็บเนี่ยสิบหกนะคะ
ขอกลับไทยเนี่ยยังพุ่งไปแตะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย กว่าคน
เดี๋ยวเราอัปเดตตัวเลขอันนี้อย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชมค่ะ
โดยท่านนายกบอกว่าหลังจากมีการพบปะพูดคุย
กับทางด้านของเลขาธิการของ ยู เอ็น และผู้นำหลายประเทศ

ที่ทางด้านของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นเจ้าภาพ
ทุกคนก็แสดงความห่วงใยกับสถานการณ์ที่ดูจะเลวร้ายลงเรื่อยๆ
และเชื่อว่าน่าจะยังมีทิศทางที่ไม่น่าจะดีขึ้นในเร็วๆนี้
นายกบอกว่ามีการแจ้งกับทางเลขาธิการ ยู เอ็น ด้วยว่า
ไทยเรานั้นเป็นประเทศที่ไม่ได้อยู่ในความขัดแย้งด้วยซ้ำ
แต่กลับเป็นผู้ที่สูญเสียมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกา
ทางเลขาของ ยู เอ็น ก็แสดงความเสียใจและเห็นใจประเทศไทยค่ะ
ส่วนสถานการณ์ที่อิสราเอลโดยรวมก็เข้าใจว่ามีคนเสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคน

ส่วนผู้ที่บาดเจ็บเท่าเดิมแล้วก็ที่ถูกจับเป็นตัวประกันก็เท่าเดิม
ผมก็ได้บอกกับท่านท่านเลขาธิการยูเอ็นว่าเราเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่อยู่ในความขัดแย้ง
แต่เรามีการสูญเสียเยอะที่สองรองจากสหรัฐ
ท่านก็ตกใจ นะครับแล้วก็แสดงความเห็นใจมา
ผมก็อยากให้คนที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยต้องตัดสินใจนะว่าจะกลับหรือไม่กลับ
นะครับเพราะความเสี่ยงอยู่ที่ตัวท่านแต่หน้าที่รัฐบาลถ้าเกิดท่านแสดงเจตจำนงว่าจะกลับ
เป็นหน้าที่เรา ที่ต้องทำอย่างเต็มความสามารถ
ที่จะลำเลียงคนออกมาให้ได้เร็วๆที่สุดและปลอดภัยที่สุดครับ
ในขณะที่เรื่องของการช่วยเหลือแรงงานไทยนะคะคุณผู้ชม
เฉลี่ยประมาณสี่ร้อยคนต่อวันแล้วก็
จะสามารถเพิ่มจำนวนการกลับของแรงงานไทยนะคะ
กับประเทศไทยได้เพิ่มขึ้นอีกวันละหกร้อยคน
ซึ่งเครื่องบินนี้จะรับได้เที่ยวละ ห้าร้อยถึงหกร้อย คนนะคะ
ก็มั่นใจว่าสามารถที่จะรับคนไทยเดินทางกลับได้หมดภายในสิ้นเดือนนี้แน่นอนค่ะ
อย่างที่บอกเป็นเที่ยวบินที่สองของกองทัพอากาศ
ซึ่งผู้อพยพเนี่ยมีชายหนึ่งร้อยสี่สิบสองคนเป็นหญิงอีกสามคนนะคะ
ออกเดินทางในช่วงเช้าวันนี้คุณผู้ชม
มีกำหนดเดินทางกลับถึงท่ากาศยานทหารสอง
กองบินหกในวันพรุ่งนี้ตอนประมาณบ่ายโมงสี่สิบนาทีนะคะ
เที่ยวบินที่สองค่ะจะมีการบินผ่านทางด้านของน่านฟ้าสิบประเทศ

ก็จะมีผ่านลาว จีน คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน เติร์กเมนิสถาน
อาเซอร์ไบจันค่ะ อาร์เมเนีย ตุรกี ไซปรัส แล้วก็อิสราเอลค่ะ

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยนะคะยอดถ้าเกิดว่าเป็นยอดนะ

มีคนไทยของเราที่ลงทะเบียนประสงค์ขอกลับไทยเนี่ย
แล้วคนที่ไม่ประสงค์ขอกลับไทยเนี่ย
ก็คือ หนึ่งร้อยเอ็ด คนนะคะ หนึ่งร้อยหนึ่ง คน อันนี้คือยอดล่าสุดของวันที่ สิบเจ็ด ตุลาค่ะ
เดี๋ยววันนี้ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราจะอัปเดตให้ทราบนะครับ
เพราะว่าตัวเลขคงต้องยึดทางกระทรวงการต่างประเทศ

มีผู้เสียชีวิตวันนี้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง

ตัวเลขการขออพยพนั้นก็เกือบ แปดพัน คน